ข่าวนี้เลยต้องพูดถึงวันนี้

ออนไลน์จริงเขาบอกว่าใหม่ไม่คิดมาก

คือหลังจากที่วันนั้นก่อนหน้าที่เราจะมีการประกาศออกมาในวันถัดไป
ฉายาของศิลปินดาราทั้งหมดในรอบปีที่ผ่านมา
แต่ละคนจะมีฉายาอะไรบ้าง

ในนี้เราอยู่กันเท่านี้เลยสามคน

แล้วก็เราก็ลองเลือกดูว่าเอ๊ะดาราคนไหนที่มีกระแสในช่วงนี้

แล้วก็มาถึงใหม่ดาริกาก็ต้องมี
กาถูกต้องวันนั้นเขาก็ เพราะกระแสตอน
นั้นเนี่ยเขาก็มาต่อสัญญากับช่องเจ็ด

คือเป็นกระแสที่เรียกว่าพูดไม่เลิกไม่ลา
ทีเดียวสำหรับน้องใหม่ดาวิกาที่บอกว่าเอ๊ะ
เนี่ยล่าสุดไม่ยอมต่อสัญญากับทางเจ็ดสี

คนก็เข้ามาคอมเมนต์มีหลายกระแสทั้งก็โอเคอวยกันไป
อย่างบางคนก็เป็นกระแสในทางลบก็มีเหมือนกันอะไรแบบนี้
ก็เขาก็ไปสัมภาษณ์น้องใหม่นั่นแหละพี่ม้าในเรื่องที่แบบว่าเอ๊ะเนี่ย
ทางสมาคมนักข่าวบันเทิงก็ตั้งฉายาไปปีนี้โดนไปเป็นยังไงบ้าง
ก็บอกว่าขอบคุณพี่นักข่าวที่ยังเอ็นดูหนูอยู่
ยังน่ารักกับหนูเสมอนะคะถามถึงเรื่องที่พี่ม้าออนภาตั้งฉายาให้เราว่าทรยศ
อันนี้ทราบแล้วค่ะคือพี่ม้าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ใหม่เคารพมากนะคะ
ทุกครั้งที่เจอพี่ม้าใหม่ก็ดีใจทุกครั้งใหม่เชื่อว่ามันเป็นรายการค่ะ

ออนภาทำงานหรือเปล่าคะหรือตั้งใจจิกด่าเขาคะ

ถ้ามีเทปก็รีเพย์ใช้คำว่าเทปเหรอไม่ใช่สิสมัยนี้
ไม่มีเทป เลยทีเดียว ไม่มีเทปแล้วนะคะ
อะไรนะแผ่นไม่มีแผ่นนะ

แต่น้องเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เก็บเอามาคิดมากอะไรมันเป็นเล็กน้อย

เขาบอกว่าไม่เครียดเลยค่ะว่าหนูว่าจากที่ได้ดูเนี่ยรู้สึกว่าเป็นรายการ
แล้วพี่ม้าก็เป็นผู้ใหญ่ที่ใหม่เคารพเห็นไหม
เขาถามว่าได้คุยกับพี่หรือยังเขาบอกว่าไม่ได้คุย
จะไปถามไหมคะคงไม่กล้าดีกว่าหัวเราะ
แต่ถ้าเจอตามงานก็เจอ นางกลัว
เขาก็เจอพี่ม้าเขาก็ทักทายตามปกติเพราะเขาบอกเขาเจอพี่บ่อยนี่

บ้านหลังที่สอง อ๋ออยู่กันในห้างสรรพสินค้าเจอกันอะไรอย่าง นี้ นางเดินห้างกันทุกวัน เย ชมพู่
ยายใหม่

บอกว่าใหม่ว่าแฟนคลับของใหม่น่ารักและเข้าใจว่ามันไม่มีอะไร
เออมันไม่มีอะไรหรอก
นี่เวลาฉันพูดอะไรอย่างนี้นะ
เชื่อเถอะมันไม่ได้มีอะไรหรอก

โถเอ้ยเหมือนเอ็นดูอะเข้าใจคำนี้ไหม

แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าจะเป็นใหม่อย่างนี้

ฉันก็นึกได้ขึ้นมาอ้าวมันออกไปจากช่องเจ็ด

เนี่ยก็แบบ แต่จริงในกระแสของของโลกโซเชียลเองมีรุนแรงมากกว่านี้

แพนเค้กออกมาปุ๊บไม่เห็นจะมีใคร ด่าแพน เค้กเลย ไม่เห็น มีอะไรเลย

คุณใหม่คุณนายใหม่

ไอ้สิ่งที่เขาจะไปอยู่ไหนจะออกจากที่ไหนอะไรยังไง

เพราะว่าแพนเค้กออกมาปุ๊บแต่

ตอนน้องใหม่ออกมาเนี่ยพอดีมันประจวบเหมาะกับหลายอย่าง
ไปงานของช่องเจ็ดอีกอะไรแบบนี้หลายอย่างด้วย

แพนเค้กเขาอยู่นานกว่า

เรื่องของเขาเราจะไปเดือดร้อนเขาเพื่ออะไร
ฉันขอถามคำหนึ่งนะขอถามคำหนึ่งนะ
ถ้าสมมุติว่านักแสดงที่คุณรักแล้วก็หวงแหนเขาเหลือเกิน
วันหนึ่งเนี่ยนะเขาแก่ไปแล้ว
เนี่ยนะใครจะรับผิดชอบ

ตอนนี้คุณโอ๊ยไม่ได้ป้องกันโอ๊ยไม่ได้โอ๊ยทำไมอย่างนี้โอ๊ยนู่นโอ๊ยนี่โอ๊ยนี่

แล้ววันวันหนึ่งที่เมื่อเขาแก่ตัวไป

คุณมาอุ้มสมเขาไหม

ไม่ต้องขนาดนั้นจะไปเดือดร้อนอะไรกันขนาดนั้น
ไม่เข้าใจคุณไม่รู้หรอกว่ามันอะไรควรจะเป็นอะไร
คนเรามันจะอยู่โยงไปจนกระทั่งแก่ตาย
เล่นเป็นบทยายพอไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รอดแล้ว
เหมือนม้าฟรีแลนซ์ตอนนี้

ขุนพรมเนาะ บางขุนพรหม รุ่นนางช่องสี่บางขุนพรหม อะ เออตอนนั้นคือช่องสี่ คุณแม่อยู่ทัน โอ้ ยคุณแม่ ตันตัน
แทนแทนแทนแทนแทนแทนแทนพี่หน่อยไม่ รุ่นพี่ไก่พี่ไก่วรายุทธเคยเล่าให้ฉันฟัง

ฉันได้ไปลำเฉลิมฉลองในงานเปิดโทรทัศน์ช่อง๓
ตายแล้วนึกดูว่าอยู่อยู่วงการมากี่ปี
ช่องสามสี่สิบห้าปีนางไปลำเปิดอะ
คิดดูว่านางอยู่มากี่ปีแล้วอะ

ดูรูปนี้กันหน่อยสักนิดนึงดีกว่าฮะ

ปัญหาคือ ผัวเห็นหรือยังพี่ธัญ ญา

เวลาที่ธัญญาทะเลาะกับพี่เป๊กปุ๊บ

อ้อนเมีย โอ้ นี่รู้วงในบ้านเขามากเลยนะเนี่ยฮะ แล้วยังไงแล้วอันนี้คือถ่ายลงหนังสืออะไรคะ เป็นเพื่อน ฉันงงนี่คำถามแรกฉันไม่ได้ตื่นเต้นกับอีวอดอ

ซึ่งนางเป็นคนบ้าออกกำลังกายหนักกว่าคุณอีก
หนักกว่านี้อีกจบแปดโมงเช้าเสร็จเก้าโมงนางจะต้องไปปีนผ้า
แล้วตอนนี้รู้สึกเอาน้องเอาลูกไปปีนด้วยแล้ว
ตีนเป็นเรื่องเป็นราวเลย หุ่นดีมากนะพี่ธัญญาดูสิ

หุ่นดี คุณแม่ขนาดนี้แล้วหุ่นขนาดนี้พี่ดูดิ มีลูกแล้ว

นางก็ไปมุมานะที่จะปีนผ้าปีนปีน

จนนางแบบว่าทุกวันนี้ เก่งมาก
งานอีเวนต์เวลาเธอไปอีเวนต์เนี่ยเธอจะต้องแบบว่า
เป็นพิธีกรไปอะไรทุกวันนี้งานโชว์นางเต็มนะคะ โชว์ปีนผ้าด้วย

นะก็ดูหุ่นความเป๊ะของนาง

อันนี้พรจะเดินทางกลับเมืองไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานี้
นะคะตอนเวลาบ่ายโมงนะคะเที่ยวบิน เค อี หกห้า

ทางออกผู้โดยสารขาเข้าชั้นสองประตูสิบ

ก็ไปรับกันได้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
เอาล่ะแน่นอนเดี๋ยวต่อจากรายการของเรา

เพราะฉะนั้นใครคุณเองก็อาจจะเป็นเจ้าของรถยนต์คันใหม่

ติดตามไทยรัฐนิวโชว์ต่อจากข่าวใส่ไข่

วันนี้เราไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะ